ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ประมวลภาพของเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมได้ย้อนดูกันอีกครั้งนะครับ

มีประชาชนทยอยเดินทางมาเข้าแถว
รอกราบถวายบังคมพระบรมศพตลอดเวลาครับ
เมื่อกระทั่งถึงช่วงเวลาเที่ยงคืน
ทางจุดคัดกรองยังไม่ตัดแถวประชาชนในทันที
ก่อนหน้านี้แจ้งประชาชนไว้แล้ว
ว่าพอเที่ยงคืนนะครับจุดคัดกรองจะขออนุญาตในการ
ตัดแถวประชาชนที่ต่อแถวไปสุดตรงไหน

เพื่อเชิญให้ประชาชนเข้ามาอยู่ในส่วนของ

แล้วก็เข้าต่อคิวในการถวายบังคมพระบรมศพต่อไป
แต่ว่าเที่ยงคืนยังไม่ตัดแถวทันที

จนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืน๒๐นาที

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ให้เข้าแถวรอ
เพื่อนำไปกราบถวายบังคมที่ข้างกำแพงวังแทน
ซึ่งถามใจหัวใจของประชาชนว่าเป็นยังไงบ้าง

ขอแค่ได้กราบขอแค่ได้อยู่ใกล้ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถึงแม้จะอยู่ตรงรั้ววังถึงแม้จะอยู่แค่กำแพง
ก็จะมากราบนี่คือความตั้งใจจริง

ตอนก่อนที่จะเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมอย่างเป็นทางการ
คนก็ไปกราบกำแพงวังกันก่อนแล้ว
ทีนี้คนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านจุดคัดกรอง
เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
คือนางกุลวดีนภากรเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ
ก่อนหน้านี้เป็นอดีตพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน

ตั้งใจเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ

จะผ่านจุดคัดกรองเป็นคนที่เท่าไหร่

สิ่งที่กลัวจริงคือกลัวจะไม่ได้เข้าไปค่ะ

ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และได้น้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า

และยังเคยเป็นจิตอาสามาที่สนามหลวง

มากราบถวายบังคมพระบรมศพด้วยนะคะ

ที่ได้ผ่านเข้าประตูเป็นคนสุดท้ายกันค่ะ

แล้วเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นว่าจะปิด

เราจะได้กราบอีกสักรอบนึงไหม
ก็ต่อท้ายพอดีได้เป็นคนสุดท้ายพอดีค่ะ

ก็ใช่ค่ะไม่คิดว่าจะต้องเป็นคนสุดท้าย
หรือว่าเป็นใครก็คืออยากจะมากราบท่านอยู่เรื่อย
เมื่อคืนนี้ก็วนมาตอนประมาณตีหนึ่งครึ่ง ค่ะ ครับ
แล้วก็หางแถวยาวมากค่ะไปจนถึง

ไปจนถึงภูเขาทองค่ะ
เมื่อวันที่สามสิบก็มา
เป็นจิตอาสามาแจกขนมปังนะคะ
ทำงานอยู่การบินไทยก็มากับเพื่อนนะคะ

ก็คิดว่าแนวคิดต่างแล้วก็พวกเราคนไทยก็ได้จากท่าน
แล้วก็ทุกคนก็ตลอดชีวิตก็คงไม่ลืมอะค่ะ
คุณวดีคือคนที่ได้เข้ามาผ่านจุดคัดกรองเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมครับ
แต่ว่าหลังจากผ่านจุดคัดกรองมาแล้ว
ก็ต้องรอเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพต่อนะครับ
เวลาประมาณตีหนึ่งประเมินจำนวนประชาชนที่ผ่านจุดคัดกรองมาแล้ว
และเข้าแถวรอกราบถวายบังคมพระบรมศพเหลือเพียงประมาณหนึ่งร้อยคน
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินอำนวยความสะดวกให้ประชาชน
เดินเข้าไปในพระบรมหาพระราชวังนะครับ
กระทั่งเวลาตีหนึ่งยี่สิบนาทีแถวสุดท้าย
ได้เข้าไปในพระบรมมหาพระราชวัง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำแผงเหล็กมากั้นด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรี
แต่ยังคงไม่มีการปิดประตูวิเศษชัยศรี
ขณะที่มีฝนตกโปรยปลายมาเป็นระยะนะครับ
ตลอดทั้งวันเมื่อวานฝนไม่ตกนะมาโปรยปลายตอนช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับ
ในช่วงตีหนึ่งนี้เองนะฮะได้มีประชาชนจำนวนหนึ่งที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพแล้ว
แล้วก็เดินย้อนกลับมาที่หน้าประตูวิเศษชัยศรี
เพื่อนั่งรอส่งประชาชนแถวสุดท้าย
คือประชาชนแต่ละคนก็ยังไม่อยากกลับ

แม้จะออกมาแล้วจากพระบรมมหาราชวังแต่ยังไม่อยากกลับครับ
ยังอยู่ตรงนี้หลายคนยังนี่แหละครับเห็นน้ำตาของประสบคณิกร
ที่มาน้อมอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีบริเวณหน้าประตูวังนะครับ
บริเวณนี้นะครับ ขอความร่วมมือนะครับ
ให้ท่านพูดคุยกับคนด้านหลังนะครับ
ตรงนี้นะครับ
ภาพนะครับขอความ
ร่วมมือทุกท่านนะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะฮะ ลาภาบริบาล
ข้าบนรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ขอ บรรดา
พระประสงค์ใด จงสนิท ดัง
หวังว่าละหรือใด จะถวายใจ
ชัยโย ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับน้ำตาแห่งประสบกนิกรนะครับ
ในการน้อมลำลึกและถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
เมื่อวานี้ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนะครับ
เพราะประชาชนแม้ว่าจะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วก็ตาม
แต่ก็ยังคงอยู่บริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงนะครับ
เพื่อที่จะอยู่ถึงช่วงกลางค่ำกลางคืนแบบนี้นะครับ
พร้อมใจกันในการที่จะร่วมส่งเสด็จอย่างต่อเนื่องนะครับ

ยังคงมีประชาชนมารวมตัวกันที่หน้าประตูวิเศษชัยศรี
โดยให้เหตุผลว่าอยากจะอยู่จนถึงวินาทีสุดท้าย
กว่าเจ้าหน้าที่จะขอให้ออกจากบริเวณนี้ครับ
คือใจหายต่อไปจะไม่เห็นหน้าพ่ออีกแล้วอะค่ะ
นี่เป็นครั้งสุดท้ายก็คิดว่ามาส่งพระองค์ท่าน
จนวินาทีสุดท้ายที่ได้อยู่ใกล้ชิดมากที่สุดนะคะ รู้จักหน้าที่ตัวเองหน้าที่ทำอะไรปฏิบัติตามนั้นแล้วก็ให้มีความซื่อสัตย์ง่ายๆคือให้มีความซื่อสัตย์

ก็ยังอยู่โดยรอบท้องสนามหลวงแล้วก็รอบพระบรมมหาราชวังนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะครับ
ก็ได้นำรถทำความสะอาดแล้วก็เข้ามาเริ่มเก็บเต็นต์พักคอยและเก้าอี้
ตลอดจนเต็นต์ของจิตอาสาต่างเพื่อเตรียมทำความสะอาด
หลังจากที่คนสุดท้ายที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพออกจากประตูมาแล้วนะครับ
และในเวลาประมาณตีสามกว่าทุกประตูของพระบรมมหาพระราชวังได้ปิดลงครับ
แล้วก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เชิญประชาชนออกจากบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวง
โดยคนชุดสุดท้ายที่ออกมาจากพระบรมหาราชวังก็คือเจ้าหน้าที่ของสำนักพระราชวังครับ